สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ต้องแก้ที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย
ในสังคมประเทศใดก็ตาม
ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมาย
กับคนที่ปฏิบัติตามกฎหมาย

แก้ยากครับ แก้ยาก
เรื่องนี้มันเป็นประเด็นมา

บนทางเท้าแท้เนี่ยทางเท้าก็คือฟุต
ถูกชนได้ยังไงครับอยู่บนทางเท้าเนี่ย
ฝรั่งมังค่ามาเมืองไทยเนี่ย
เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นไปบนทางเท้า

ฝรั่งกระโดดโยงเลยครับแล้วตกใจ
มองว่าเอ๊ะนี่มันทางเท้า
มอเตอร์ไซค์ขี่ขึ้นมาได้ยังไง
เราบอกว่า วินัยจราจรสะท้อนวินัยของชาติ
ประเทศที่ปล่อยให้รถขึ้นไปวิ่งอยู่บนทางเท้าเนี่ย
มันเป็นประเทศป่าเถื่อนครับ
มันสะท้อนถึงว่าวัฒนธรรมวินัยคุณใช้ไม่ได้เลย

เพราะมีความผลประโยชน์ร่วมกัน

ก็คือวิ่งข้างล่างช้า

แต่ก่อนเนี่ยถนนกว้างก็แทรกกลางได้
พอถนนเบียดกันมาก
วินมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นไปวิ่งบนทางเท้า
พอวินมอเตอร์ไซค์วิ่งทางเท้าได้
วินส่งเอกสารเอามั่งครับ

ไม่ต้องติดไม่ต้องแดกแดกแดกอยู่ระหว่างรถยนต์ต่อรถยนต์บนท้องถนน
ถามว่าทำไมวินมอเตอร์ไซค์ถึงกล้าล่ะครับ
ก็เพราะวินมอเตอร์ไซค์เขารู้ ว่าก่อนที่จะเข้ามาเข้าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาต้องจ่ายเงิน
อันดับแรกคือจ่ายเงินซื้อเสื้อวินก่อน

แล้วก็วินไหนที่คนเยอะสองแสนกว่า
สองแสนกว่า ต้องจ่ายเงิน
เขารู้นี่ครับว่าก็จ่ายเงินแล้วจะอะไรกันนักหนา
เสื้อวินอย่างเดียวไม่พอต้องจ่ายรายเดือน สิ้นเดือนก็มีคนมาเก็บ
เก็บส่งไปให้ใครอันนี้ไม่ต้องถาม

คนที่ทำมาหากินเขาต้องจ่ายเงินอย่างนี้
เขาถึงกล้าเลี่ยงกฎหมายไง

จะไปอะไรเขานักหนาก็อรุมอร่วย
นายสั่งขึ้นมาทีนึงก็อรุมอร่วย
นายสั่งขึ้นมาทีนึงก็ไปยืนจัดการเฝ้าระวังทีนึง
ทีวีก็ไปถ่ายรูปมาให้ดูว่าโอ้ย
นี่เขากำลังกวดขันกันนะ
ห้ามขับขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า
ได้สองวันทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม

ปลูดปลาดกันบนเท้าถนนเหมือนเดิม
ถ้าไม่ไปเอาเงินเขามาเนี่ย

นี่ไปเอาเงินเขามารับเงินเขา
ไม่กล้าจับเดี๋ยวจะถูกต่อว่าว่า
เอาเงินแล้วรับเงินไปแล้ว

เรื่องแบบนี้ก็มีอยู่ร่ำไป
เอาอีก ตอนนี้เป็นข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาก็คง

แต่เชื่อเถอะ เดี๋ยวก็กลับไปอย่างเดิมอีก

อย่ามาลอยหน้าลอยตากันเลยว่า

พวกคุณต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
แต่ว่าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ก็มีผลประโยชน์อยู่นี่ครับ

ผลเวรผลกรรมก็มาตกกับประชาชน
เดินบนฟุตบาทแท้
แล้วมันย่ามใจถึงขนาดว่า
เดินเกะกะบีบแตร่ไล่

เอ๊ะ ทำไมมาเดินขวางทาง
เอาครั้นคนไปต่อว่าวันนี้มันฟุตบาทนะ

คนถ้ามันไม่ย่ามใจเนี่ย
มันจะกล้าทำอย่างนี้เหรอครับ

รับเงินจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งนั้น

จึงมาตกอยู่ที่ประชาชน

เรื่องนี้ใครจะต้องแสดงความรับผิดชอบบ้าง

แต่เอ็มโพเรียมมาเดินไปเรื่อยจนก็ถึงทองหล่อ
ฝรั่งเดินไปเดินมาชาวต่างชาติเดินไปเดินมา
ไอ้พวกนี้ก็ปลูดปลาดไปปลูดปลาดมาอยู่บนทางเท้า
สวนทางด้วย สวนวันเวย์ด้วย
แล้วก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร
บางทีก็เห็นตำรวจอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงป้อม

เทศกิจไม่ต้องพูดถึง
เทศกิจออกมาดูบ้างเป็นบางครั้งบางคราว
เทศกิจก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ตำรวจก็บอกตำรวจมีไม่พอ

ทำไมตำรวจผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

หน้าที่ใครบ้าง ที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
ทั้งเทศกิจทั้งตำรวจแต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่า

ก็ไม่กล้าบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่
บังคับใช้กฎหมายอย่างเกรงใจอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ที่จริงในกฎหมายเนี่ยมีโทษปรับก็แรงนะครับ
แล้วเปิดโอกาสอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่
เราถ่ายรูปไปเห็นไปเห็นที่ไหนมอเตอร์ไซค์ขี่บนทางเท้า
ถ่ายรูปไว้ถ่ายให้ติดป้ายทะเบียนไว้
แล้วเอาไปแจ้ง แล้วเขาได้ค่าปรับกันเมื่อไหร่เนี่ย
เราได้ได้เปอร์เซ็นต์ด้วย
กฎหมายเปิดช่องไว้อย่างนั้นเพื่อจะให้ประชาชนเป็นหูเป็นตา
นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่า ไม่ควรจะปล่อยให้เกิดขึ้นมาอีก
แล้วการที่มอเตอร์ไซค์ วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปรับ ไปจ่ายเงินให้เขาเนี่ยทั้งค่าเสื้อทั้งค่ารายเดือน
ผลที่ตามมาเป็นยังไงครับ
เวลานี้ เรียกมอเตอร์ไซค์วิน ไปตรงไหนเนี่ย
ราคาพอๆกับแท็กซี่นะครับ

ไอ้ที่วิ่งกันในซอยราคาเท่านั้นเท่านี้นะไม่เป็นไร
แต่วิ่งนอกเส้นทางนิดเดียวเนี่ย คิดเท่าแท็กซี่เลยครับ
น้ำมันก็จ่ายน้อยกว่าเยอะแยะ
ทำไมคิดมากแพงขนาดนั้นได้ล่ะครับ

เขาบอกว่าเขามีต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะ
เขาต้องจ่ายค่าวิน แล้วเขาต้องจ่ายรายเดือน
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้สิ
ถ้าเขาไม่ต้องเก็บเงินส่งใคร
แล้วเขาเข้ามาขี่วินมอเตอร์ไซค์ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าเสื้อแพงเนี่ย
เขาจะลดราคาเขาไม่คิดราคาแพงเท่าที่เขาคิดอยู่
ก็แปลว่าเวลานี้ที่เราจ่ายเงิน
นั่งมอเตอร์ไซค์แพงเพราะว่าส่วนหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์ต้องไปบวกเอาเพื่อไปจ่ายรายเดือน

ก็เงินประชาชนนี่ไง
ตอนคอสชขึ้นมาใหม่ ตอนนั้นก็สั่งการเลย
เอาทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไป
ไปบอกว่าต่อไปนี้ จะไม่มีการซื้อเสื้อวินมอเตอร์ไซค์
มาจดทะเบียนกันเลยใครอยากขับขี่มอเตอร์ไซค์
รับจ้างเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักมาเลยมาลงทะเบียน
ไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องจ่ายสวยรายเดือน
คนยกมือ ภาวนาสาธุกันใหญ่ว่า
ดีแล้วคสช.มาจัดการเสียที ทำอยู่ได้ไม่เท่าไหร่

ผมบอกคอสชเลยว่าเดี๋ยวนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เรียกเก็บรายเดือนกันเหมือนเดิมแล้ว
ใครเข้าไปใหม่เรียกเก็บค่าเสื้อเหมือนเดิมแล้ว
ไอ้ที่เขาไปล้อกันว่าเสื้อยี่ห้ออะไรแพงที่สุดในโลกเนี่ย
เสื้อวินไงเสื้อเฮอร์เมสเสื้อ อะไรต่ออะไรที่เขาบอกดังๆเนี่ย
ราคาตัวหนึ่งยังไงก็ถูกกว่าเสื้อวิน
เพราะเสื้อวินตัวหนึ่งแสนสองแสนสามแสนก็มี
ฉะนั้นถ้าแก้ให้ถูกจุด ต้องแก้ที่เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของผลประโยชน์
ถ้าผลประโยชน์ยังค้ำคออยู่อย่างนี้วันหนึ่ง หายไปสักพักหนึ่ง
คนเดินบนฟุตบาทก็ถูกมอเตอร์ไซค์ชนอีกฮะ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับโอ้โหอาจารย์สุภาพก็พูดกันตรงๆเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่า
พูดคนตรงแบบนี้ดีนะฮะแล้วก็มีแจ้งเบาะแสมาด้วยอาจารย์
บอกว่าเส้นหนองแขมทางเท้าหลังป้อมตำรวจเลยมีเยอะเหมือนกัน
แถวบ้านผมขี่เข้าไปในตลาดสดเลยนะครับพระประแดง
ทางเท้าบางแห่งนี่เขา ทำเป็นที่ slope ให้ด้วย อำนวยความสะดวก ให้ ครับ อ่าครับ ใช่ ค่ะใช
อันนั้นเขาไว้สำหรับคนพิการ เวลาจะเข็นรถเข็นลาเนี่ย
เขาทำให้คนพิการ ไอ้มอเตอร์ไซค์คิดว่าทำไว้ให้พวกเขา ครับ
ก็เลยขี่กันใหญ่เลย บางทีเนี่ยเราเดินอยู่บนฟุตป่าแท้ๆนะเออนั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์มาตามหลังบีบแตรเลยอะ คือเหมือนกับ ว่าเป็นทางของเขาเออบีบแตรแล้วทำเหมือนกับว่า
จนเราเนี่ยต้องหลบให้อะ เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นะครับ
เมื่อผู้บังคับใช้กฎหมายกับผู้ทำผิดกฎหมาย
มีสายสัมพันธ์มีผลประโยชน์ร่วมกัน
ขอบคุณคุณสุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ขีดเส้นหนาเลยคุณผู้ชมชอบบอกว่าจัดเต็มจัดหนักเลยเรื่องแบบ